อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะบนโลกโซเชียลเขาแห่แชร์กัน
เป็นคลิปที่เห็นแล้วก็โหทำได้ขนาดนี้เลย
หรือพระปลอมแปลงร่าง
แปลงร่างอย่างไรใส่จีวอนอยู่ใช้เวลาสามนาทีค่ะ

ใช่ค่ะสลัดจริงจังฟราบ

ผ้าเหลืองหายไปใส่กระเป๋าซะ

แป๊บเดียวเท่านั้นเปลี่ยนเป็นชุดไปร เวท แล้วไม่ใช่ ที่ลับตาคนนะ เนี่ย

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะ

บอกว่าคลังจริง ๆ พระแป๊บเดียวแปลงร่างได้ พิกัดชุมพ

โพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์สอนเตือนให้ระวังแก๊งพระปลอมระบาด

แล้วก็เพจเจ้าพ่อคลิปเด็ดรวมทั้งเพจดังอีกหลายเพจ

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเชิงต่อว่ากันมากมายค่ะ
ติดต่อไปยังนางสาวพวงทิพย์คงรอด
ภรรยาเจ้าของร้านโชธการยางชุมพร

เล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมค่ะ
ภาพในคลิปเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านยางที่อยู่ข้างกัน
วันนั้นสังเกตเห็นชายห่มจีวอนคนนี้นั่งรถซาเล้งมาลงข้างร้าน
แล้วก็เดินหายไปในมุมตึกจึงเฝ้าสังเกตดูพฤติกรรม
กระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสามนาทีนะคะ
ชายคนนี้ได้ถอดจีวอนแปลงร่างเป็นคนธรรมดาค่ะ

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เข้าแจ้งความเพราะเห็นว่าไม่ได้เข้ามาขโมยทรัพย์สินอะไรไป
แต่แฟนได้ไปขอคลิปไว้เพื่อนำภาพมาแชร์ในโลกโซเชียล
เป็นการเตือนภัยให้ระมัดระวังพฤติกรรมของพระปลอมพวกนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม แต่ พอเรา เห็นเราก็จะ นะ ทำกัน ได้
เราไม่รู้หรอกว่าจริงหรือ ปลอมไง ดูไม่ออกดูไม่ออกจริงๆ
เคยถามคนที่เป็นพุทธที่เคยถามเขาเหมือนกันนะคะว่า

บางทีเราบินทบาทใส่บาทไปทำบุญไปอะไรอย่างนี้
รู้สึกโกรธไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็บอกนะว่า
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาให้ใครอยู่ที่ว่าเขาให้
การทำบุญของเขาก็คือเขาถือว่าเขาให้
คนนั้นจะเป็นพระจริงจะเป็นพระปลอม

สมมุติถ้าเป็นคนแบบพระปลอมไม่มีข้าวกินอย่างนี้
ก็ถือว่าเขาได้ทำทานให้คนแบบกินข้าวอะไรอย่างนี้

จะตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มกลุ่มขบวนการหลอกลวงแบบนี้